เขาทำอะไรออกมาใหม่ อ่านสิ คุณนี่มัน
ก็เห็นตั้งใจอ่านสคริปต์ตั้งแต่เบรกหนึ่งไหน

ไม่เคยเล่นเหมือนกันเป็นไง เอาละ
ก็จะเป็นคล้ายกับแอปก่อนหน้านี้
มันก็จะไปแจ้ง จะไปแจ้งคนที่โดนแคป

ก็คือเวลาเราแคปใครปุ๊บเนี่ยมันรู้หมดเลยนะ

แคปเก็บไว้มันสวยงาม

ต้องแคปสิดูเห็นป้องเห็นเป้าเห็นอะไรอย่างนี้ก็ต้องดูอะ

แต่เจ้าของเขาจะรู้แล้ว ปิดไปแล้วใช่ไหม ไม่คุณแม่ก็ดูแล้วก็จบไปนั่นแหละ

เวลาที่มีใครไปแคปหน้าจอแล้วก็บทสนทนาด้วย
ช่วยผู้ใช้งานนั้นสามารถตั้งค่าการแชท
ให้มีการลบข้อความอัตโนมัติ คืออะไรวะ หลังจากข้อความถูกอ่าน

ไม่ต้องมีหลักฐาน ก็ดีนะ มันต้องให้ได้อย่างนั้นสิวะ
ต่อไปหลักฐานอะไรที่พี่หนุ่มเคยคุยกับใครไว้มันจะหายไป ไม่มี

ระแวงใช่ไหมเวลาสมมุติอะเอาตรงเวลาเราคุยอะไรที่แบบ

แต่ผู้ใช้งานต้องเป็นคนเปิดใช้ฟีเจอร์ดังกล่าว

ภายในแชทที่มีการอยู่ด้วยการปัดหน้าจอขึ้นข้างบน
ในขณะที่แชทผ่านอุปกรณ์มือถือ
เมื่อผู้ใช้งานเปิดใช้ฟีเจอร์ครั้งแรกเนี่ยนะฮะ
จะมีคำอธิบายขึ้นหน้าจอเพื่ออธิบายวิธีการใช้งาน
จากนี้ผู้ใช้งานเนี่ยจะได้รับการแจ้งเตือน
หากมีคนไปแคปหน้าจอของคุณ

เฉพาะการสนทนาแองจี้ก็ดีแล้ว

สมมุติคุณแม่ดูลูกตูมตามอยู่

เพื่อให้ภาพมันสกรีนช็อตอะไรอย่างนี้

เวลาสมมุติเราไปเจอคนคนนั้นตายแล้วไปแคปรูปเป้า

ไม่แต่มันรู้สึกเมื่อกี้เท่าที่กัญชัยอ่าน
คือมันแคปเฉพาะบทสนทนาหรือรูปด้วย

ยังไม่มีคนมาบอกเลยอะ ไม่มีเพราะนี่มันคือเรื่องใหม่มากคุณแม่
แล้วก็พอมีคนไปแคปเราไว้อย่างนี้

แต่อันนี้ก็คือมันเป็นโหมดที่ต้องตั้งค่า
เขาก็คงมีวิธีการใช้อีกทีนึงว่าตั้งยังไง

เดี๋ยวมันจะได้อธิบายบอกว่าเราจะตั้งหรือเราจะไม่ตั้งอะไรอย่างนี้

คุณเบาเท่าบอกเฮียหนุ่มลูกพี่ผมเป็นอะไรหน้าตาไม่สบาย

คุณวนิดาชำนาญบอกเห็นพี่หนุ่มหน้าพี่
แล้วดูพี่เหนื่อยจังหรือว่าพี่ง่วงคะ

หลับบนรถมาเพิ่งตื่นเดี๋ยวนางจะตื่นประมาณเบรก๓
ไม่ วันนี้เชื่อไหมว่าผมเพิ่งรู้ว่า

วันนี้ไม่ได้กินข้าวเลยแม้แต่เม็ดเดียวไม่ได้กินอะไรแม้แต่คำเดียวก็ไม่ได้กินเลยวันเนี้ย
ตั้งแต่เช้าเนี่ยก็คือทำงานทำงานทำงานทั้งวันแล้วก็มาเนี่ย
แล้วก็เลยเมื่อกี้ได้กินหมูสะเต๊ะไปสามไม้
กินอะไรอีกเมื่อกี้บอกประชาชนประชาชนได้รู้ไหม

คุณ มีโปรเจกต์ จะไปยังไงเดี๋ยวก่อนจะไปยังไง โอ๊ยจะไปยังไงก่อนตอนเนี้ย ไหนจับนม เอ๊ะเอ๊ะมี
มีโปรเจกต์อะไรพิเศษหรือเปล่าครับ ไม่มีไม่มีไม่มี

ทำไม หนุ่ม ว้าวหรือคุณแม่ตบปากแล้วคำรายการ

ไม่ทำ
เหนื่อย คอหายแล้วนะ คอหายแล้วอะอ่าน